นาฬิกาสี่สิบสามนาทีคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหงุดหงิดกับข่าวนี้นะครับ
เรื่องของการสลับการฉีดวัคซีนนะฮะ เมื่อวันก่อนที่เราเห็นเขาประชุมกันหน้าดำคร่ำเครียด
แล้วคุณอนุทินก็ออกมาแถลงบอกว่าจากนี้วันที่แถลงปั๊บเดินหน้าเลยนะ
แล้วก็ปรากฏว่ามันมีข่าวบอกว่าท่านนายกเนี่ย ออกมาให้ทบทวนเรื่องของการฉีดวัคซีน
แต่ปรากฏว่าไปมาไอ้คำว่าทบทวนนั้นน่ะมันคือการแค่บอกว่า
เฮ้ยคิดกันให้ดีนะ คิดกันให้รอบคอบนะแต่โฆษกนะฮะบอกว่ายังคงเดินหน้าต่อไปนะครับ
ซึ่งความสับสนนี้บางจังหวัด ฉีดไปแล้ว ค่ะ
นนทบุรีฉีดไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ฉีดไปแล้วแล้วทำยังไงล่ะสูตรใหม่
ก็เดี๋ยวจะต้องกลับมาสูตรเก่าครับ นี่ไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ที่โรงพยาบาลรัฐและเอกชนหลายแห่งนะครับเช่นโรงพยาบาลราชเวช
โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่โรงพยาบาลแมคคอมิกแล้วก็โรงพยาบาลหางดง
ประกาศหยุดให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่รับการจัดสรรจากรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปนะฮะ
โดยระบุเหตุผลตรงกันว่าเพื่อรอความชัดเจนเนื่องจากมีการทบทวนนะครับสูตรฉีดสลับวัคซีนของคณะกรรมการโรคติดต่อ
อย่างไรก็ตามยังไม่มีการชี้แจงจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ว่าจะฉีดได้อีกทีเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ
คือแก้ปัญหาอย่างนี้ไปเลยนะฮะหยุดไปก่อนเลย
ขณะที่จังหวัดนนทบุรีนี่สิครับนะครับเมื่อวานเริ่มฉีดสูตรใหม่ไปแล้วไอ้สูตรสลับวัคซีนนะครับ
โดยจะยึดตามแนวทางเดิมใครที่ฉีดซีโนแวคเข็มแรกก็จะมาฉีดซีโนแวคเข็มที่สอง
ทำให้ประชาชนจำนวนมากติติงครับถึงความไม่ชัดเจน
แล้วก็การปรับเปลี่ยนแนวทางการฉีดที่กลับไปกลับมาของสาธารณสุขจังหวัด

จุดฉีดวัคซีนโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้เดินหน้าสูตรใหม่
มติของคณะกรรมการโรคติดต่อโดยผู้ที่เข้ารับการฉีดเข็มที่สอง
ทำให้มีบางส่วนยังไม่ได้รับการฉีดเข็มที่สอง

เจ้าหน้าที่จึงเลื่อนให้มาฉีดในภายหลังฮะ

ท่านเป็นประชาชนที่มาฉีดในจุดนี้แหละบอกว่างงอะคุณนักข่าว
เอาไงดีอะงงจังเลยทำไมเข็มที่สองปรับเป็นคนละยี่ห้อ
เพราะคนในครอบครัวผมเนี่ยก็ฉีดยี่ห้อเดียวกันทั้งสองเข็ม
ตอนนี้รู้สึกไม่มั่นใจในการฉีดแบบนี้เลยแต่ประชาชนบางส่วนก็บอกนะ
บอกว่าจะปรับสูตรเหรอถ้าปรับแล้วมันทำให้เขาเนี่ย
มีภูมิต้านทานที่ดีมากขึ้น เขาพร้อมนะที่จะสลับการฉีด
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนที่สะท้อนเข้ามาครับ
ค่ะเรื่องของความสับสนเนี่ยนะคะคือมันมาจากที่คณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ย
ออกมาบอกว่าฉีดสลับกันได้ใช่ไหมคะเป็นมติออกมาแล้วก็ตอนค่ำ
ที่ประชุมจากคอรมอก็มีบอกว่านายกบอกให้ทบทวนให้ดีเรื่องนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไม่รู้จะไปต่อยังไงนะคะ
จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี
ต้องออกมายืนยันนะคะบอกว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็นายกรัฐมนตรีไม่ได้มีนโยบายที่จะสั่งการระงับการปรับสูตรนะคะ
ซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะออกมายืนยันเรื่องนี้บอกว่า
นายกรัฐมนตรีไม่มีนโยบายที่จะระงับการใช้วัคซีนผสมสูตรแต่อย่างใด
แล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายฟังความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ในกรณีวัคซีนผสมสูตรสลับสูตรเพื่อนำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วย
ถ้าออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าต้องไปฟังทางคณะกรรมการ โรคติดต่อแห่งชาติว่าจะว่ายังไง
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะต้องมีคำยืนยันออกมาอีกสักครั้งหนึ่ง
เพื่อความมั่นใจในการดำเนินการต่อของศูนย์ฉีดวัคซีนทั่วประเทศ
ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าในการวิจัยในไทยเนี่ยนะคะ
ซึ่งแสดงถึงความพยายามของคณะแพทย์ของไทย
ที่ไม่หยุดคิดไม่ยอมแพ้กับปัญหานะคะแล้วครั้งนี้ก็พยายามเอาชนะสายพันธุ์เดลต้า
ซึ่งก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางที่ดีที่สุดและทำอย่างเป็นระบบ
ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับน่าเชื่อถือ
แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ส่วนเรื่องของการสลับฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ
ที่มีการรายงานบอกว่า
ไม่แนะนำให้สลับชนิดวัคซีน
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าระบุว่าเป็นแนวโน้มที่อันตรายนะคะ

เป็นการระบุว่าสิ่งที่องค์การอนามัยโลกเตือนนั้นคือ
ไม่ให้ใช้ในระดับบุคคลและจับคู่วัคซีนด้วยตัวเอง
มาเป็นตรงนี้นะคะเพราะว่าการตัดสินใจเรื่องการผสมวัคซีนนั้น
ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานด้านสาธารณสุขค่ะ
ขณะที่นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ภาพรวมนั้นทางองค์การอนามัยโลกเห็นว่า
ถ้าหน่วยงานสาธารณสุขมีข้อมูลวิชาการสนับสนุนในการใช้วัคซีน
ก็สามารถพิจารณาภายใต้สถานการณ์ของแต่ละประเทศได้ค่ะ
ประกาศนะครับค่อนข้างยาวนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราไปตัดท่อนใดท่อนหนึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาได้ แต่ในภาพรวมเนี่ยองค์การอนามัยโลกเห็นว่าถ้า
หน่วยงานสาธารณสุขของแต่ละประเทศมีข้อมูลวิชาการ
วัคซีนแห่งชาติ ซึ่งมีการประชุมในวันนี้ก็มีมติเห็นชอบให้มีการจัดหาวัคซีนหลากหลายชนิด
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะไวรัสเวกเตอร์ subunit โปรตีนและอื่นๆจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าในปีนี้จะต้องเร่งจัดหาวัคซีนให้ได้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสค่ะ นอกจากนี้ก็มีการร่างครับ
ประกาศกระทรวงสาธารณสุขตามพระราชบัญญัติความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการกำหนดสัดส่วนการส่งออกวัคซีนโควิดที่ผลิตในไทย
นอกราชอาณาจักรซึ่งจากการพูดคุยกับผู้ผลิตเบื้องต้น

วัคซีนให้ไทยในสัดส่วนหนึ่งในสามของจำนวนที่ผลิตได้จากโรงงานในไทยค่ะ ใครที่ได้รับการฉีดแบบสลับวัคซีนไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ก็สรุปว่าเดินหน้าการสลับฉีดวัคซีนได้
ตามที่คณะประการควบคุมโรคติดต่อนั้นได้แถลงออกมาก่อนหน้านี้